ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งก็อายุประมาณยี่สิบปีนะฮะ
เขาเสียชีวิตแล้วก็ลอยไปในลำคลองนะฮะ

ชาวบ้านเห็นเขาก็คิดประมาณว่าอ่าเดี๋ยวเรียกกู้ภัยให้
ศพหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ
นี่เป็นเรื่องที่ชาวบ้านบอกไม่น่าเชื่อนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับในท้องที่ของสพบางบ่อสมุทรปราการนะครับ
ตำรวจกับทางร่วมกระตันยูแล้วก็แพทย์ด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบนะครับหลังจากชาวบ้านแจ้งว่า
มีศพลอยน้ำมาอยู่ในคลองปิ่นแก้ว
ที่ท่าน้ำหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านประกาศอำเภอบางบ่อ

ก็ไปตรวจสอบนะครับเป็นผู้ชายนะฮะ

คือมาตรวจสอบมาชนะสูตรเนี่ยคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะครับ
คนที่เจอศพเนี่ยเป็นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเขาเอาเรือออกจากท่าจะไปธุระ
ระหว่างทางเนี่ยเห็นศพไหลมาตามน้ำอยู่กลางลำคลองเลยล่ะ
คือดูเนี่ยไม่ต้องคิดมาก ค่ะ บอกว่าศพแน่นะฮะ
ก็เลยรีบนำเรือเข้าเทียบท่าตรงหน้าบ้านหลังนี้เลยนะ
คือเห็นศพแน่นะครับแล้วก็พูดขึ้นมาลักษณะเหมือนพูดกับศพอะ
บอกเดี๋ยวจะช่วยเรียกกู้ภัยเรียกตำรวจให้นะ
จะได้เอาร่างขึ้นมาจากน้ำปรากฏว่าไอ้ศพที่ลอยลอยลอยอยู่เนี่ยมาสอน
หยุดฮะ หยุดตรงนั้นเลยตรงหน้าบ้านตรงท่าน้ำตรงนั้นเลย
แล้วไม่ลอยไปต่อด้วย จนกระทั่งตำรวจกับกู้ภัยมา ค่ะ
ทั้งทั้งที่น้ำมันก็ยังไหลอยู่ แล้วก็เนี่ยฮะก็เอาศพขึ้นมา

มาถึงแล้วก็นำร่างมาถึงตรงท่าน้ำบ้านหลังนี้ได้นะครับเอาขึ้นไม่ได้อีกฮะ
เพราะว่าสะพานไม้เนี่ยมันเก่ามากนะฮะเจ้าของบ้านเขาบอกเขาไม่อยากให้เอาขึ้นมาตรงนี้เลยด้วยนะเดี๋ยว
สะพงสะพานมันก็เก่ามากันแบบหลายคนไม่รู้ว่าจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่านะครับ
คือลากไปเกือบสองกิโลอะนะแล้วถึงนำศพขึ้นมาได้นะครับ
พบว่ามีเอกสารในศพนะฮะในตัวของผู้ตายเนี่ยนะครับ
เอกสารระบุชื่อนายสลาวุฒินามสกุลวงศรีอายุยี่สิบปี
เป็นชาวตำบลนาสว่างอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
สภาพศพจากการชนะสูตรนะครับแขนซ้ายหัก ที่คอเนี่ยมีบาดแผล
กว้างประมาณสิบเซนติเมตร กรามหักนะครับสวมเสื้อยืดคอปกสีเทา
ใส่กางเกงยีนนะฮะ ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยพบว่านายสลาวุฒิวงศรี
ญาติแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สภบางบ่อนี่เองนะฮะท้องที่เกิดเหตุเลยนะครับ
เมื่อสิบสี่พฤศจิกายนนะครับบอกว่าหายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์
ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับอยู่อยู่ฮะมีชาวบ้านเดินมาบอกตำรวจ
บอกว่าเจอหมวกกันน็อกสีดำอยู่ที่เล้าไก่ใต้รถแบ็คโฮที่จอดอยู่ที่ทางโค้ง
นี่ฮะ เจ้าที่ก็ไปตรวจสอบพอเข้าไปดูใกล้ๆในแถวซากไม้หัก
กับสังกษีเจอจักรยานยนต์ ตามที่เขาแจ้งหายไว้พร้อมกับนายสลาวุธเลยนะฮะ
สันนิษฐานว่านายสลาวุฒิในวันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงกลางคืนแล้ว
อาจจะรีบขี่จักรยานยนต์กลับบ้านแล้วไม่ชินเส้นทางขี่หลุดโค้ง
ไปชนกองยางรถแบ็คโฮกับเล้าไก่นะฮะชนแบบเต็มแรง
แล้วร่างของนายสลาวุฒิเนี่ยตัวเองเนี่ยกระเด็นตกคลอง
รถก็ติดตรงนี้หมวกกันน็อกติดค้างตรงนี้
ส่วนตัวเนี่ยกระเด็นติดคลองแล้วก็ ลอยไป
สองวันนะฮะถึงมีคนมาเจอศพแล้วก็นำศพขึ้นมาได้